ตลอดตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมเช้าวันจันทร์แบบนี้เข้าตลาดไปเช็คราคาสินค้ากันเลยค่ะ
ไปดูราคาของเนื้อสัตว์วันนี้นะคะหมูเนื้อแดงคงที่อยู่ที่สองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
แดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟองนะคะมาเช็คราคาของเห็ดกันหน่อยใครชอบทานเห็ดดูกันหน่อยค่ะเห็ดฟางวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
เห็ดนางฟ้า ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เห็ดหูหนูห้าสิบสองบาทต่อกิโลกรั
แล้วก็เห็ดเข็มทองอยู่ที่สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม